ช่วงนี้นะครับผ่านจากโอลิมปิกไป

นะครับกับทัพนักเตะทีมชาติไทย
ก่อนไปฟุตซอลโลกที่โคลอมเบียนะครับ

มาเจอกับไทยในครั้งนี้พวกเขามีดีกรีอย่างไรบ้างครับ

ขุนพลโต๊ะเล็กไทยไม่เคยสัมผัสกับการเป็นแชมป์

มันมีความหมายมากกว่าการอุ่นเครื่อง
เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนลุยฟุตซอลโลก
เพราะถ้วยแชมป์จะเป็นเครื่องวัดได้ถึง

ในการไปถึงรอบแปดทีมตามเป้าหมายหรือไม่

จะเป็นคำตอบที่ชัดเจนที่สุด

ดีกรีแชมป์เอเชียสองสมัยที่ครั้งนี้
ส่งชุดอายุไม่เกินสิบเก้าปีมาแข่ง

พร้อมกับผสมผสานผู้เล่นจากชุดใหญ่ ห้าถึงหก คน

ทดแทนรุ่นพี่ที่ตกรอบแปดทีมสุดท้าย

ในเกมกับเวียดนามและคีกิสถาน
แบบเละเทะในรอบเพลย์ออฟ หก

ทั้งที่สามสมัยก่อนพวกเขาไม่เคยพลาดเลย

ที่ทำทีมมาและวางระบบให้ถึงเจ็ดปี

โดยชุดนี้ได้เรวจิซูซูกิอดีตนักเตะทีมชาติ

มารับงานหินสร้างทีมใหม่อีกครั้ง

ทีมอันดับห้าของโลกดีกรีแชมป์เอเชีย

แบบยกชุดนำโดยสามสตาร์ที่เพิ่งจะมา

ดาวยิงจากคาซิซัสดายาอี
โกดัสบาฮาโดรี่และฟาฮัทคาวาโตลี่

รองแชมป์สโมสรเอเชียครั้งล่าสุด

โมฮามัตินาเซโมชาเรียกุญสือที่เพิ่งจะมารับงาน

มีความครบเครื่องและสมบูรณ์แบบ
ในเกมลุกที่หลากหลายเด็ดขาด
และจุดนี้คือประโยชน์ที่ทีมไทย

เนื่องจากในรายการชิงแชมป์เอเชีย

ก่อนจะย้ายไปยุโรปเมื่อปี สองพันห้า
โดยชุดนี้ขนนักเตะชุดสร้างเซอร์ไพรส์

ขาดลอยด้วยสกอร์ ห้าต่อสอง ในรอบ แปด ทีม

คงเหมือนการจำลองเกมกับรัสเซีย
คู่แข่งร่วมสายของเราในฟุตซอลโลกเพราะว่าคาซัคสถานเพิ่งจะแพ้รัสเซีย

แบบได้ลุ้นแค่หนึ่งต่อสองในรอบแรก
สำหรับชุดนี้มีดาวดังที่น่าจับตามอง
ก็คือเซริกชามานูคูลอฟ

แชมป์สโมสรโลกมาแล้ว รวมถึงตัวโอนสัญชาติจากบราซิลที่พิษสงรอบตัว ร่วมส่งใจเชียร์ทีมไทย ยี่สิบถึงยี่สิบสาม สิงหาคมนี้ที่สนามบางกอกอารีนาไทยรัฐทีวี